เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวอุดรธานีครับคุณผู้ชมครับ
ทำงานภูเก็ตภูเก็ตอยากจะกลับบ้านนั่งรถมาต่อกรุงเทพ
พ่อกับแม่บอกว่าเฮ้ยเองไม่ต้องกลับมา

พ่อกับแม่ไล่เลยนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวส้มเป็นนามสมมุตินะครับ
อายุสี่สิบสามปีเธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่ภูเก็ต
เมื่อต้นเดือนเนี่ยกลับบ้านมาที่อุดรธานีครับ
นั่งรถโดยสารมาลงกรุงเทพจากนั้นก็ต่อรถมาอุดรธานี
พอมาถึงก็กักตัวที่บ้านสันติศุกร์เป็นเวลาสิบสี่วัน
ก็รักษาตัวจนกระทั่งวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหายดีแล้ว
หมอออกใบรับรองแพทย์ให้ด้วยบอกหายเป็นปกติไม่แพร่เชื้อ
ก็กลับบ้านสิครับกลับบ้านไปก็ไปกักตัวที่รีสอร์ท
อีกแห่งหนึ่งอีกสิบสี่วันเพื่อความสบายใจของครอบครัว
กักตัวเสร็จดีใจนะฮะโอ้ยรีบกลับบ้านไปเลย
อยากจะเจอหน้าพ่อหน้าแม่แต่ปรากฏว่าพอไปถึงครับ
ถูกพ่อกับแม่ไล่ บอกว่า มึงไปไกลขออนุญาตนะฮะ
ผมผมอ่านแบบตามที่ในข่าวที่มันเกิดขึ้น
บ้านนี้มีลูกลูกหลานอีกหลายคนตามรายงานข่าวบอก
คุณพ่อคุณแม่บอกกับเธอแบบนี้
พอได้ยินพ่อกับแม่พูดแบบนี้เธอสะเทือนใจครับคุณผู้ชมครับ
อึ้งพูดอะไรไม่ออกก็ร้องไห้เดินออกจากบ้านไปนะครับ
แต่ก่อนออกมาก็พยายามหวานล้อมแล้วอธิบายแล้วนะฮะ
ให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูหายแล้วหนูหายแล้วนี่ไงใบรับรองแพทย์นะครับ
เอาให้ดูด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฮะ
สุดท้ายเธอออกจากบ้านมาไปนอนตรงไหนรู้ไหม
บขศบ้างโรงพักบ้างผู้หญิงอะ

คือเธอบอกคิดแล้วช้ำใจจะไม่ขอเข้าบ้านอีกต่อไป
โอ้โหเนี่ยฮะคือโดนด่าไม่มีใครต้อนรับ
เดี๋ยวจะกลับไปหาสามีที่ภูเก็ต
พูดไปเธอก็ปาดน้ำตาไปครับคุณผู้ชมฮะ

คิดจังใดพ่อแม่ไม่เข้าบ้านนี่คือความรู้สึก บ่ช่วยเพิ่นหรอกจ้า ตามเพิ่นเอาจ้าเพิ่นยากเพิ่นลูกหลานเพิ่นก็ซ้ำเฮาใหญ่แล้วเฮาอดเอา อดได้บ่วันนี้บ่พ่อ
บัดนี้มามาจะแล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดหยังก็ตามเพิ่น เราได้ไล่บ่หรือว่าเราเราเราเราบ่หวังใดป้า มึงไปเถอะ กูไปร้านค้ากูบ่มีคนมาซื้อของร้านกู
นายวีรพลรักเสมอวงเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตครับ
แล้วก็เป็นจิตอาสาที่ช่วยผู้หญิงคนนี้

คือเขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงรักษาโควิดหายแล้ว
แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องไม่ให้เข้าบ้าน
ก็เลยจะขอไปนอนที่วัด
ถ้าตรวจสอบไปตรวจสอบมานะครับเธอก็
เจอพบว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้จริงเขาก็เลยบอกว่ายังไงรู้ไหม
ผมมีบ้านสวนอย่างนั้นคุณมานอนบ้านสวนผมก่อน
นะแล้วก็ทราบว่าเธอเนี่ย ขออภัยฮะทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย
ก็เลยพาไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
จากท่านในอำเภอบ้านดุงประหลัดอำเภอนะครับจนได้บัตรประชาชนใหม่แล้ว
สามีที่อยู่ภูเก็ตก็โทรมาหาแอดมินคนนี้บอกว่าฝากดูแลเมียอีกสักสองวันนะ
เดี๋ยวกำลังหาเงินอยู่เดี๋ยวได้เงินแล้วจะส่งมาเป็นค่ารถให้เมียเนี่ย
กลับไปหาเขาที่ภูเก็ตช่วงนี้ก็ฝากนอนบ้านสวนของท่านแอดมิน
เพจบ้านดุงอัปเดตไปก่อน คุณผู้ชมครับโลกรังเกียจไปเถอะครับ ค่ะ
โควิดสิบเก้ารังเกียจมันไปเถอะฮะแต่คนที่เขาเคยเป็นแล้วรักษาหายแล้ว
อยากให้ท่านพิจารณาดูว่า เขาจะได้เดินต่อไปในสังคมได้ อืม ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าสักวันมันอาจจะเป็นเราอะใช่ไหม